สงครามดวลกำปั้นระเบิดขึ้นแล้ว
ในการกลับมาของปฐมศึกเกษตรพัฒนา
พบกับนักชกชาวอินโดนีเซีย สตีเวน เฟอร์ดินันดัส
ตามด้วยมนัสบุญจำนงศักดิ์กีริน

พบกับไมเคิลเซียกาลี ในศึกกำปั้นสถานโลก
ตลาดนัดเจนายศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
บ่ายสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง เกียรติกิรินโปรโมชั่น รับประกันความมัน